ครับร้านทองระวังหน่อยนะฮะอย่างนี้เกิดขึ้นที่ขอนแก่น
ชายวัยสามสิบเอ็ดปีครับทำทีเข้าไปเป็นลูกค้า
ขอดูทองหนักสองบาทเส้นหนึ่งซิดูแล้วก็ไปล่ะ
เปิดประตูไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านทองแห่งหนึ่งนะครับ
ในตลาดบ้านดอนเขตเทศบาลนครขอนแก่น
สามารถจับภาพชายวัยกลางคนนะครับสวมหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าทำทีเป็นลูกค้า
เข้ามาขอดูสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทในร้านทอง
จากนั้นฉวยโอกาสนะครับชิงทองวิ่งหนีออกจากร้านไป
โดยมีคนในร้านทองวิ่งตามไปติดติดแต่ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้เป็นความโชคดีของร้านทอง
และเป็นความโชคร้ายของคนร้ายนะครับเพราะว่าหลังจากออกตัวไปได้นิดเดียวเท่านั้นแหละ
พลเมืองดีรวบตัวเอาไว้ได้ครับจากนั้นก็แจ้งตำรวจมารับตัวไปดำเนินคดี
เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นช่วงบ่ายของ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
ตำรวจนำตัวนายสุชาติมาปะเตอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวมหาสารคาม
แล้วก็ของกลางเป็นสร้อยคอทองคำสองบาทหนึ่งเส้นสอบประคำที่สพเมืองขอนแก่นครับ
ซึ่งเจ้าตัวให้การสั้นบอกว่าก่อเหตุเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบด้านนางสาว
ปนิสภาศรีใจเธอเป็นผู้เสียหายเล่าบอกว่า
จอดหน้าร้านทองครับแล้วก็เข้ามาขอดูทองที่อยู่ในตู้โชว์
โดยบอกว่า ขอดูสร้อยคอทองคำสองบาทหน่อยสินะครับเธอก็หยิบให้ดู
คนร้ายตอนนั้นก็ทำทีเป็นตรวจสอบดูความเรียบร้อยดูตะขอดูอะไร
จากนั้นก็วิ่งหนีออกหน้าร้านไปโชคดีครับที่รปภของร้านทองเนี่ย
เห็นนะครับแล้วก็ช่วยกันกับพลเมืองดีตามจับเอาไว้ได้โดยละม่อมเลยครับ